แต่ว่าไม่มีการปะทะกันรุนแรงนะครับ
ผู้ชุมนุมสุดท้ายก็พอใจที่เจ้าหน้าที่ปล่อยตัว
ผู้ชุมนุมที่เป็นเยาวชนไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันครับ
อันนี้ถือว่าเป็นกิมมิคของการนัดชุมนุมในครั้งนี้
และที่เห็นทงของเมียนมานี่
คือที่บ้านเรานะครับที่สกายวอล์กปฐุมวัน
แต่ว่ามีชาวเมียนมามาร่วมชุมนุม

ที่ผ่านมาที่ชาวเมียนมาในไทยเองในในประเทศเขาเอง

ที่สกายวอล์กนะครับแล้วก็ที่ลานหน้าหอศิลปะวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครเมื่อเย็นวันนี้
แกนนำก็ผลัดเปลี่ยนกันขึ้นปลาสายอย่างต่อเนื่องครับ
ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มสาภาพแรงงานชาวเมียนมานะครับ
มาร่วมชุมนุมเรียกร้องส่งสัญญาณไปยังประเทศของเขาด้วย
ในการเรียกร้องประชาธิปไตย หลังเคารพธงชาติ สิบแปดนาฬิกาเสร็จปั๊บนะครับ
เกิดเหตุกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปปลดป้ายข้อความ
ที่ผู้ชุมนุมเนี่ยนะฮะ เอามาขึงไว้บริเวณสกายวอล์ก
ทำให้ผู้ชุมนุมไม่พอใจแล้วก็ต่อว่าเจ้าหน้าที่
เป็นจังหวะที่เถียงกันนะฮะ ทุ่มครึ่งครับคุณผู้ชมครับ
เนื่องจากมีผู้ชุมนุมสิบคนถูกจับตัวแปดคนถูกจับ
แล้วก็ถูกปล่อยออกมาหลังจากสวมหน้ากากแก๊สน้ำตาที่มี
คล้ายยุทธภัณฑ์ของกองทัพนะครับส่วนอีกสองคนเป็นเยาวชน
สองคนนี้ถูกจับเนื่องจากมีวิทยุสื่อสารของทางราชการ
โดยแก่นำขีดเส้นตายนะครับบอกว่าให้เวลาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ก็คือจากทุ่มครึ่งไปจนถึงสองทุ่มครึ่งนะฮะให้ปล่อยตัวเยาวชนสองคนนี้
ไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะบุกเข้าไปในสอนอก็คือสนปทุมวัน
จากนั้นไม่นานคุณผู้ชมครับมีเสียงดังคล้ายระเบิดเกิดขึ้น
หลังสอนอปทุมวันครับทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมรีบไปมุงดูกัน
ท่ามกลางข่าวลือว่าตำรวจจะใช้แก๊สน้ำตามาสลายการชุมนุม
มวลชนก็เตรียมสิครับ พอมีข่าวลือแบบนี้เกิดขึ้น
เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ จากนั้นนายพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้ประกาศนะครับ
ประกาศให้ผู้ชุมนุมบอกว่ากลับมารวมตัวกันที่หน้าสอนอปทุมวันเหมือนเดิมนะครับ

ที่เราจะไปดูแลพื้นที่ครับอย่าว่างมา
จากนั้นตำรวจครับตำรวจก็ปล่อยตัวเยาวชนสองคนออกมา
สถานการณ์การชุมนุมมันก็ผ่อนคลายความตึงนี่ผ่อนคลายความตึงเครียดนะฮะ
กระทั่งเวลาสามทุ่มครับนางสาวมนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุล
หรือว่ารุ้งแก่นำกลุ่มราศดรเนี่ยประกาศยุติการชุมนุมครับ
และยืนยันข้อเรียกร้องต่างว่ายังคงเหมือนเดิมนะฮะ
ที่หายไปแต่ข้อเรียกร้องยังเหมือนเดิม
บอกว่าเป้าหมายในปีนี้คือจะเรียกร้องให้คนมาร่วมชุมนุม
กับกลุ่มราศดรให้ได้สองล้านคนนะฮะ
และจะประกาศนัดชุมนุมกันอีกครั้งหนึ่ง
กลุ่มผู้ชุมนุมจะจัดอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาครับ
ในสภาก็ว่ากันไปส่วนการเมืองนอกสภาก็จะมีการ อภิปรายนะฮะ
คู่ขนานระหว่าง สิบหกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์
แต่เรื่องสถานที่เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวจะนัดอีกทีหนึ่ง
หลังยุติการชุมนุมนะครับไปเจอวัตถุต้องสงสัยครับคุณผู้ชมครับ
วุ่นวายเลยคราวนี้นะฮะ คือมาเป็นเนี่ยครับ
แล้วก็พันด้วยเทปสีดำ ดูท่าจะไม่ดีนะ ครับ
อยู่หน้าประตูทางเข้าห้างสรรพสินค้ามาบุญครองครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยกันพื้นที่ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
เพราะรถของพวกเขาถูกเจาะยางนะฮะ
ต้องใช้เวลาเปลี่ยนยางกันก่อนนะครับ
กว่าจะมาถึงที่จุดที่มีวัตถุต้องสงสัยนี้ได้ฮะ

คือการเมืองหลังจากนี้ต้องจับตาเป็นพิเศษเลยนะคะ
นี่เป็นการเมืองนอกสภาเขาบอกว่าเขาจะเดินคู่ขนานกันไปกับการเมืองในสภานะคะ
ที่จะมีการเปิดศึกซักฟอกในวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ
แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าสิบรัฐมนตรีที่จะถูกซักฟอกเนี่ย
คือจะยังไงบ้างนะคะโดยเฉพาะตัวนายกรัฐมนตรีแล้วก็

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางสสและสวเนี่ย
เขาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความกรณีญัตติ
ที่กล่าวหาพลเอกประยุทธ์เรื่องว่าเอาสถาบันเป็นเกราะป้องกันอย่างเงี้ยนะคะ
เดี๋ยวเราตามกันต่อค่ะการเมืองหลังจากนี้เดือดนะคะ